แล้วก็บอกว่านี่คือสั่งสอนหรือระบายอารมณ์กันแน่
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
เห็นไหมฮะเธอโทรศัพท์อยู่นะ
แล้วก็มืออีกมือนึงก็เท้าเซลล์อยู่
สักพักนี่แหละครับเอามือนี่แหละฮะ
ทุบหลังเด็กผู้ชายยังปั๊กเลยนะฮะ
ครูเหนียวแขนทุบเต็มแรงนะครับ
หลังจากทุบไปหนึ่งปักก็ยังยืนคุยโทรศัพท์อยู่
ข้างนักเรียนชายคนนี้อีกพักใหญ่นะครับ
น้องนักเรียนได้แต่ก้มหน้าก้มตาก็ไม่รู้ว่ามีความผิดอะไร
คนในโลกโซเชียลก็บอกสงสัยครูลงโทษ
แต่ว่าเด็กเขาทำผิดอะไรถึงต้องลงโทษขนาดนี้นะฮะ
หรือว่าครูบ้าอำนาจคือในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยพอครูคุยโทรศัพท์อีกสักพัก
ก็กำมือทุบปั๊บลงไปที่หลังของเด็กผู้ชายคนนี้
น้องสะดุ้งตัวโยนเลยล่ะคุณ
แรงพอสมควรเพราะน้องเขาตัวใหญ่นะ
แต่โดนทุบหลังเข้าไปแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทีนี้คลิปนี้มีคนนำมาโพสต์ลงทวิตเตอร์ไว้นะฮะ
เพจดังเขาก็เอามาโพสต์ต่อ
บางคนเขาก็เอามาโพสต์ไว้
แล้วก็แฮชแท็กไว้บอกว่าโรงเรียนชื่อดังย่านอุดมศุกร์
บางคนเขียนที่เอามาโพสต์ต่อนะ
บอกว่าดีจริงนะครับโรงเรียนนี้
ครูโทรคุยกับแม่ของเพื่อนอันนี้เพื่อนแอบถ่ายไง

ครูกำลังโทรคุยกับแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้
แล้วอีกมือหนึ่งก็ตีเด็กผู้ชายคนนี้
ครูนี่แยกประสาทได้เฟี้ยวมากเลย
วัวให้ผูกรักลูกให้ตี
แฮชแท็กอยากดังเดี๋ยวผมจัดให้
และมันก็กลายเป็นประเด็นที่มีการแชร์ออกมาในโลกโซเชียล
ผู้ใช้ทวิตเตอร์อีกรายก็ได้แฉออกมา

หรือนี่เป็นที่มาของคำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีแรง

โรงเรียนชื่อดังย่านอุดมศุกร์ไม่ได้มาทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนนะ
แต่มาเพื่อให้สังคมรู้ว่าการกระทำแบบนี้
มันสามารถมาทำกับบุตรของคุณคุณได้หรือ
ถ้าเป็นบุตรของคุณคุณจะยอมหรือ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์อีกรายก็แฮชแท็กเหมือนกัน
บอกโรงเรียนชื่อดังย่านอุดมศุกร์นะฮะ
นี่คือสิ่งที่เราเจอกับตัว
คือเพื่อนเราโดนครูตบหัว

มีรูปอธิบายเหตุการณ์อยู่ในเม้นต์นะคะ

ครูคนนี้ชอบลงโทษนักเรียนแบบเกินความจำเป็นไปไม่มากไป

เรื่องเริ่มจากพวกเราทำงานที่ครูสั่งออกมาไม่ดี
เหมือนว่าตอนนั้นเป็นงานโรงเรียน

และนี่คือการลงโทษของคุณครู
คือไม่ใช่มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมาแค่คลิปเดียว
เขาบอกว่าโอ้โหมีเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชายโดนสั่งวิทพื้น
เด็กผู้หญิงโดนสั่งวิดพื้นทั้งกระโปรงอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วเขาก็แฮชแท็กโรงเรียนกันเยอะแยะเลย
แต่ว่าไม่ได้แฮชแท็กชื่อโรงเรียนไว้
ทีนี้ฮะกลายเป็นเรื่องกลายเป็นราว
ในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์กันอย่างหนัก

หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับโรงเรียน

ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าวันนี้ด้วยนะคะ
เวลาที่มีเรื่องราวแบบนี้นี่มันกลายเป็นประเด็นร้อนทุกทีเลยนะคะ